คุณผู้ชมเคยไปแถวแยกอสมทไหม
ช่วงฝนตกหนักอย่าได้ผ่านไปเลยนะ
กลัวมากเลยอะเพราะเราเห็นภาพน้ำท่วมอะ
ร่องนั้นเนี่ย ที่จะเข้าอสมท ไปธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย ครับ เออ เอ ค่ะ

เป็นคลองจริงแล้วเป็นตำนาน

ถ้าจอดมอเตอร์ไซค์นะก็จะเป็นคลื่นคลื่นไป

ที่พี่เบิร์ตบอกไปจะมีธนาคารอาคารสงเคราะห์
ทอศเนี่ยเมื่อวานนี้มีเหตุระทึกคุณผู้ชม
ประมาณสักทุ่มหนึ่งลานจอดรถเนี่ย

คนก็เลยสงสัยเฮ้ยหรือว่าฝนตกแล้วฟ้าผ่า
นี่คือฝนยังตกอยู่เลยนะ ใช่ฮะ เออ จอดอยู่เฉยๆ ติดเครื่องป่ะ

แล้วรถคันข้าง ก็โดนด้วยนะ
โอ้โหนี่ฮะหนึ่งทุ่มสิบนาทีเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงห้วยขวางไป
พร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยู

ตรงลานจอดของธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่
บนถนนพระรามเก้าซอยเจ็ดครับ
ไฟที่ไหม้อยู่นี้เป็นไฟไหม้รถเก๋งสีบรอนทองนะ

เจ้าหน้าที่ดับไฟอยู่สิบห้านาทีก็ดับได้เรียบร้อยครับ

เขาบอกว่าก่อนที่ไฟจะไหม้เนี่ย
มันมีฝนฟ้าขนองฝนตกลงมาหนักเลยนะ
แล้วก็มีฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด
จากนั้นครับรถที่จอดอยู่คันหนึ่งไฟลุกพลึบขึ้นมา

โอ้โหนี่ไงจอดเรียงเป็นตับเลยฮะ
อย่างนี้มันน่าจะจอดเฉยไม่น่าสตาร์ท

หรือว่าฟ้าผ่าเลยทำให้ไฟมันลุกไหม้รถคันนี้ขึ้นมา
แต่เวลาต่อมาครับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ชี้แจงว่า
รถเก๋งที่เกิดไฟไหม้เนี่ยเป็นรถของธนาคารเองนี่แหละเช่ามาใช้ พอไปดูกล้องวงจรปิด ไม่ใช่ฟ้าผ่า ไฟมันลุกไหม้ที่ใต้ท้องรถครับ ตั้งแต่เข้ามาในอาคารละแล้วก็ลุกลามขึ้นหลังจอดในลานจอดนี่แหละ ค่ะ อะมาจากอะไรอะ อ๋อ
แล้วก็ลามไปติดรถเก๋งเช่าที่จอดอยู่ใกล้กัน
เสียหายไปด้วยประมาณสองคันแต่ก็เล็กน้อยนะ
ไม่ได้มีผลกระทบกับลูกค้าหรือว่าทรัพย์สินอื่นใดของธนาคารครับ